ตลอดตลาดมาแล้วค่ะ

เดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง

หมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟอง
คงที่นะจ๊ะสำหรับราคาเนื้อสัตว

ฝรั่งกิมจูวันนี้นะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปค่ะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพูทัพทิมจันทร์ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม